ทุกผู้ชมครับท่านที่อยู่ที่ชัยภูมินะครับระวังกันหน่อยนะครับ
แล้วช่วยกันตามหาตัวผู้ชายคนนี้ด้วยเพราะว่าก่อเหตุขี่จักรยานยนต์ตามประกบผู้หญิง
แล้วก็บังคับให้เขาจอด ดึงกุญแจรถเขาแล้วก็ฉุดเขาเข้าข้างทางจะข่มขืน
นี่โดนมาสามคนนะฮะสามคนที่ไปแจ้งกับตำรวจนะครับ
แต่ว่าหนีเอาตัวรอดกันได้ทันนะครับ มีหญิงสาวผู้เสียหายสามคนแล้วนะครับ
ไปแจ้งความกับสพจตุรัสที่ชัยภูมินะครับบอกว่าเจอคนร้ายเจอผู้ชายโรคจิต
ขี่จักรยานยนต์ประกบนะแล้ว ก็ บังคับให้จอดรถนี่ อย่างผู้ หญิงคนนี้ ก็โดนนะฮะอ๋อขี่รถ คันนี้มาเลยอ๋อแล้วก็มาถึงประกบคันนี้
ชื่อว่านางจันทร์อายุห้าสิบสองนะครับเธอก็พาไปดูจักรยานยนต์พ่วงข้างนะ
ที่ขี่ไปในวันเกิดเหตุนะครับ เป็นจุดที่อยู่บนถนนสายอำเภอจตุรัส
อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิหลักกมที่๒๒
เป็นถนนวิ่งสวนเลนนะฮะข้างทางเนี่ยเป็นป่าย่านะครับ
บอกว่าอย่างนี้เมื่อสิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมาช่วงบ่าย
ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างมาจากอำเภอหนองบัวระเว จะกลับบ้านที่อำเภอจตุรัส
มาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์มาก็ดูลักษณะหน้าตาดีนะ
ผิวขาวนะครับแต่พอขี่มาถึงมาประกบเธอแล้วเนี่ยถีบรถเธอตกข้างทางเลยฮะ
หลังจากนั้นก็ใช้มีดบังคับให้ลงมาจากรถนะก็บอกไปว่าเอออย่าทำอะไรเลยนะ
จะเอาอะไรก็เอาไปเถอะนะครับแต่คนร้ายไม่สนใจเลยขนาดบอกว่า
เนี่ยทรัพย์สินมีกระเป๋านะมีกระเป๋าอยู่หน้ารถค่ะก็ไม่เอาฮะ
ดึงเธอเข้าป่าอย่างเดียวครับ โชคดีที่ตอนนั้นเนี่ยสะบัดตัววิ่งหนี อืม
ตะโกนให้ชาวบ้านช่วยคนร้ายก็เลยขี่รถหลบหนีไป ถีบรถเขา
บัดนี้แม่ก็เสียหลักบ่เนี่ยพอเสียหลักแล้วมันก็มาจับอันแฮนด์รถน่ะแยกให้เขาเข้าข้างถนน แล้วมันดึงกุญแจเขาทิ่มไว้แถวๆข้างๆนั่นละ บัดนี้ดึงแขนเขาลงมาเนี่ย ลงมาสั่นวะน่ะลงมาสั่นบัดนี้ดึงแขนเขาลงมาเนี่ยเอาเอาเอา แม่ก็ตกใจเนาะมันคือเฮ็ดรถกูแบบนี้บัดนี้เครับ ครับ ลี้ยวหาอันเลี้ยวหารถอันที่สิผ่านมาน่ะก็บ่มีดันลงไปข้างข้างข้างถนน
บัดนี้แม่ก็ว่าอยู่นี่บ่มีของโทรศัพท์กับอัน
โทรศัพท์กับอันกระเป๋าตังค์นั้นยุพุ่นมันก็บ่ไปเอากระเป๋า
มันก็ดันแม่ดันแม่ออกอีกวะเนี่ย เอ้ากระเป๋ามันก็บ่เอา
แล้วมันดันโตกูลงถนนนี่มันสิข่มขืนกูด้วยสั่นว่าน่ะ
แม่ก็หัวใจหักปั๊บในใจเขาชีดเอานะบัดนี้
หันไปเนี่ยซุกมันไปเนี่ยซุกมันมันก็หลุดมือเขาไปเนี่ย
เขาก็ตั้งคนตั้งยื้อกันน่ะ ยื้อแล้วแม่ก็ลุด
คิดว่าแม่สิหลุดน่ะแม่ก็แล่นขึ้นถนนไปพ้อรถ
นี่ผู้เสียหายคนนี้เนี่ยเธอบอกเธออายุห้าสิบสองแล้วนะฮะ
มันยังแบบมาถึงถีบรถล้มลงข้างทางเลยนะครับ
แต่อีกคนนึงเนี่ยน้องอีกคนนึงนี่ก็โดนนะครับ
น้องเป็นนักเรียนหญิงชั้นมหกอายุสิบแปดนะครับ
อยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่หนองบัวระเวนี่แหละ
น้องบอกว่ายี่สิบธันวาคมก็หลังจากเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้วันหนึ่ง ค่ะ
วันนั้นนะครับเป็นวันเลือกตั้งอบจ เธอขี่จักรยานยนต์จากบ้านเพื่อจะมาใช้สิทธิ์ขี่มาคนเดียว
ถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยมีจักรยานยนต์คันหนึ่งผู้ชายเนี่ยรูปร่างสูงสูงผิวขาวเหมือนกันเลย
หน้าตาดีผมรองทรงเรียบร้อยอายุน่าจะสักยี่สิบยี่สิบห้าขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้สีดำนะ
กำเบรกหน้ารถของน้องอะรถมันก็จอด นะครับลงมาจากรถก็มากระชากกุญแจรถของน้องเข้าไป
นะครับแล้วก็ดึงน้องเนี่ยนะฮะกระชากลงจากรถจนล้มเลยนะครับ
ทำท่าเข้ามาลักษณะเหมือนจะข่มขืนนะจังหวะนั้นครับ
น้องเขาก็ขัดขืนเต็มที่นะครับแล้วมีคนขับรถผ่านมาพอดี
ก็มาช่วยไว้ได้ทันคนร้ายก็ขี่จักรยานยนต์หนีหายไป
ค่ะนะฮะไปแจ้งความสพจตุรัสที่ชัยภูมิเอาไว้แล้วนะครับ
แล้วก็ยังมีอีกคนนึงนะฮะเป็นผู้เสียหายผู้หญิงนะครับ
นี่เป็นรายที่สามนะครับถูกก่อเหตุลักษณะเดียวกันเหมือนกัน
สรุปแล้วตำรวจบอกว่ามีสามคนแล้วนะครับไม่รู้จะมีคนอื่นด้วยหรือเปล่า
ภูมิกับการสพจตุรัสพันตำรวจเอกอาทิตย์ฉัตรชัยรัตนเวช
บอกว่าผู้ก่อเหตุรายนี้เนี่ย ดูจากพฤติกรรมแล้วคงหวังประสม
ที่จะข่มขืนเหยื่อทั้งสามรายนะครับ แล้วก็เชื่อว่าคงเป็นคนในระแวกนั่นแหละอ่า
อาจจะอาศัยอยู่ไม่ไกลในพื้นที่มากนักตอนนี้กำลังเร่งเช็คเร่งตรวจสอบนะครับ
มีนักโทษเพิ่งพ้นโทษเกี่ยวกับคดีทางเพศอะไรออกมาไหมนะครับ
หรือว่าใครจะมีประวัติลักษณะคดีแบบนี้อะไรยังไงบ้างกำลังเร่งหาเบาะแสหาตัวอยู่นะครับ
ตอนนี้ก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยออกตรวจตาพื้นที่ให้มากขึ้นด้วย ย้ำนะครับ
ตำรวจฝากย้ำนะครับ ผู้ก่อเหตุคนนี้นะครับ
เป็นผู้ชายรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายเนี่ยอายุน่าจะสักยี่สิบถึงยี่สิบห้าปี
หน้าตาดีผิวขาวผมรองทรง สูงสัก หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
ภาษณะที่ใช้ก่อเหตุจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้สีดำ
ซึ่งผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าจำทะเบียนไม่ได้ นี่ฮะ ค่ะ
เผื่อใครพบเห็นนะครับตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้นะฮะ
แต่ไปก่อเหตุเอาไว้สามคนจะไปข่มขืนเขา ค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เราเพิ่ง